คุณผู้ชมค่ะต่อกันที่อีกหนึ่งพระเอกละกันนะคะ

ท็อปจรนค่ะไปเช็คนิดนึงแล้วกันนะคะ

ได้ข่าวว่าตอนนี้โสดมีใครมาดามใจใหม่หรือยัง

ไม่ว่าจะเป็นซีรีส์ได้ดิบตอนนี้เขามีซีรีส์อยู่

ก็มีการแบบว่าเตะต่อยกันกระจาย

รวมไปถึงการกระโดดไปเล่นซิตคอมด้วย

เป็นครั้งแรกด้วยนะคะที่เราจะได้เห็นหนุ่มท็อปจอ
มาเล่นแบบว่าปล่อยมุกตลกปล่อยมุกฮานะให้เราได้สนุกสนานกัน
งานนี้ค่ะหนุ่มท็อปเนี่ยบอกเลยว่าแม้จะไม่ใช่งานถนัดนะคะ
นี่ขนาดเพื่อนเนี่ยชวนเขาเนี่ยเล่นติ๊กต๊อกนะในกองถ่าย
ท็อปเนี่ยบอกเลยโอ้โหพี่ครับผมเนี่ยเต้นยังไม่ออกเลยครับ

แต่ก็อยากลองหาประสบการณ์งานแสดงแนวตลกดูบ้างค่ะ
ก็เลยโดดมาเล่นซิตคอมนี่แหละอยากจะปล่อยมุกแบบโบ๊ะบะดูบ้าง
เพราะว่าอะไรมันท้าทายดีท้าทายความสามารถตัวเองสุดเลยนะคะ
ส่วนเรื่องหัวใจสาวจ๋าขยับเข้ามาค่ะ
หลังจากที่เลิกลานะคะกับน้องหยดน้ำลูกสาวสุดสวยค่ะ
ของพี่ขวัญฤดีกลมกล่อมมาพักใหญ่แล้ว
ตอนนี้หนุ่มท็อปค่ะก็ยังใช้แบบว่าสเตตัสว่าโสดอยู่นะคะ
โสดเหมือนเดิมเขาบอกอย่างนี้เรียกว่าโสดมาเกือบปีกว่าแล้วค่ะ
จนตัวท็อปเองเนี่ยโอ้โหยังงงเลยทำไมทำไมทำไมเราโสดขนาดนี้

ค่ะ

ผมก็เป็นคนให้กำลังใจเขา

ถนัดตลก คนถามเรื่อง ก็ไม่ถนัดแต่อยากลอง

ไงทุกคนคิดว่าแบบเออดูแล้วต้องมีแล้วมีคนอะไรอย่างเงี้ยไม่มีอะมันก็
การบ้านนะรู้ได้ไงว่าพี่แจ็คโสดอะ คนโสดกับคนโสดเจอกันก็มีลุ้นเหมือนกันนะ
เขาพยายามจะเบี่ยงเบนประเด็นตัวเองไง

แจ๊คก็เกือบเป๋เหมือนกันแหละมีเหงื่อแตกเหมือนกันแล้วนะ

ตอนนี้ยังโสดสนิทใช่ไหมแหมหล่อแบบนี้ไม่น่าโสดนานเลยเนาะคุณเนาะ
รอลุ้นกันต่อไปนะจ๊ะว่าใครจะเป็นหวานใจหนุ่มท็อปนะคุณผู้ชม ค่ะ